คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะฮะ
เป็นเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่สวนสัตว์สงขลานะครับ
ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์นายสุริยาแสงพงศ์วัยห้าสิบแปดปีถูกเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์สงขลายิงเสียชีวิต
หลังจากเดินทางไปตรวจสอบเรื่องเก้งเผือกหายไป ค่ะ นะครับ นี่คือภาพที่โรงพยาบาลสงขลานะครับ
วันนี้ครอบครัวของผอสุริยาไปติดต่อขอรับศพเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
คือพอสุริยาเนี่ยเป็นคนสงขลานี่แหละแต่ว่าท่านก็เติบโตมาในองค์การสวนสัตว์เนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เป็นรองผู้อำนวยการสวนสัตว์จนปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์เนี่ย ค่ะ
ท่านก็เลยมีชีวิตมีภรรยามีลูกมีบ้านอยู่ที่ชนบุรี
นี่ลูกชายกับญาติญาตินะครับก็มาติดต่อขอรับศพเพื่อจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
จะนำศพกลับพรุ่งนี้นะครับ จะเดินทางด้วยเครื่องบินไปลงที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
คือวันนี้เนี่ยญาติบางคนพอเห็นศพของนายสุริยาเนี่ยถึงกับเป็นลมเลยนะฮะ
ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเลยนะครับ เพราะอย่างที่ทราบก็คือ นี่ฮะ ค่ะ
คนที่ก่อเหตุที่ยิงเนี่ย ก็ยิงระยะประชิดเข้าไปหลายนัดเหลือเกิน
อุกอาจอะค่ะสิบกว่านัดเลยอะ ครับ ส่วนคนก่อเหตุก็ยิงตัวตายนะฮะ
ใช่ค่ะ คือญาติวันนี้ติดต่อขอรับศพนะครับแต่พอมาถึงที่จริงได้เห็น สภาพศพของท่านจริงๆเนี่ยก็ทำใจไม่ได้
ได้บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า คุณพ่อเพิ่งเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์เนี่ย สิบสาม สิงหาคมนะฮะ
เพิ่งได้รับการแต่งตั้งก่อนหน้านี้เป็นรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์
ทำงานในพื้นที่ของสวนสัตว์ทั่วประเทศนะฮะ
แล้วก็ดูแลสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาก่อนหน้านี้
ทำงานในองค์การสวนสัตว์มาสามสิบกว่าปี
พ่อเนี่ยเคยบอกกับลูกว่าต้องการปฏิรูปองค์กรให้ดีขึ้น
โดยเฉพาะการปราบรามขบวนการค้าสัตว์ป่าซึ่งมันมีอยู่จริง
แล้วเรื่องนี้พ่อพูดมาตลอดว่า ถ้าได้เป็นผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์

เนี่ย ภาพนี้คือท่านผอสุริยานะครับ
ลูกชายบอกว่าไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้
หากถามว่าโกรธไหมลูกชายบอกว่าก็โกรธนั่นแหละ
แต่การโกรธแค้นก็คงไม่สามารถทำให้มีอะไรเนี่ยดีขึ้นไปกว่านี้ได้แล้ว
เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำให้เต็มที่คือเขาเขาอยู่ในองค์กรเนี่ยมาสามสิบ สามสิบปีอะก็คือ ทุกอย่างคือเอาง่ายๆคือเขาทำเนี่ยเขาเหลือเวลาแค่สองปีจะเกษียณเขามาเอาตำแหน่งตรงนี้คือเขาไม่ได้ต้องการอะไรเขาต้องการที่จะปรับปรุงปฏิรูปองค์กรให้มันดีขึ้นซึ่ง องค์กรเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วทุกองค์กรแหละแต่ภายในเนี่ยมันคือทางเราก็ไม่คิดเนาะว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้
ทั้งฝั่งคนที่เป็นคนยิงเราก็คือเราก็ไม่ได้ เราถามว่าโกรธไหมมันก็โกรธแหละนะ
จังหวัดนั้นแต่คือเราจะไปถือโทษโกรธแค้นอะไรเขาเราก็มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอะเนาะ
ส่วน รูปคดีก็ต้องให้เป็นทางเจ้าที่ตำรวจเขาดำเนินการต่อไป
แต่ว่าขบวนการค้าสัตว์ป่าหรือไอ้เครื่องเก้งเผือกอะไรมันมีไหมถามว่ามันมีไหม
ผมว่ามันมีแหละในสวนสัตว์มันมีอยู่แล้วแหละ
คือมันเป็นมันเป็นหนึ่งในประเด็นที่พ่อผมเขาพูดก่อนที่จะรับตำแหน่ง
คือเขาพูดมานานมากตั้งแต่เขาเป็นรองผู้อำนวยการว่าประเด็นการค้าสัตว์ป่าเนี่ยจะเป็นประเด็นที่เขาว่าต้องเข้ามาแก้ไขให้ได้ แบบให้มันเด็ดขาดเพราะว่าเข้าใจไหมสำหรับผมผมไม่เคยทำงานสวนสัตว์นะแต่ว่าช่วงหลังคือผมลาออกมาคือสัตว์ทุกตัวมันคือนายของเราแหละคุณจะมาเอามันไปทำบ้าบอคอแตกอะไรมันไม่ใช่ไง
เป็นสภาพห้องเกิดเหตุนะครับ ที่สวนสัตว์สงขลาเมื่อวานนี้ตอนเช้า ๆเป็นห้องของผู้อำนวย ค่ะ เนี่ย
การสวนสัตว์สงขลาแต่ว่าผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยคือ
แสงพงศ์เนี่ยเดินทางไปตรวจสอบเรื่องเก้งเผือกหายไปที่นั่น
เป็นเก้งเผือกพระราชทานจะเห็นว่าโอ้โหรอยเลือดนี่
กระเด็นถึงหลังคานะฮะโอ้โหกำพงกำแพงนี่
สาดขึ้นไปถึงข้างบนเพดานเลยนะคะ เพราะว่า ผู้อำนวยการสุริยาเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับถูกนายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะ
เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์สงขลาที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์
ที่ถูกสั่งย้ายนะค่ะยิงไปเนี่ยฮะปืนเก้ามอมอนะครับ
ยิงเข้าศีรษะไปสองนัด ยิงใส่ลำตัวอีกสิบสองนัดนะครับ โอ้
สิบสองนัดรวมเป็นสิบสี่เนี่ยนะคะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสภาพของห้องที่เกิดเหตุเนี่ยก็เลยเต็มไปด้วย เลือดคราบเลือดต่างๆนะฮะ
แล้วมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยสิบเก้าปลอกนะครับ เป็นชั้นสองของอาคารอำนวยการสวนสัตว์สงขลานะฮะ
เป็นห้องทำงานของผู้มนุยการองค์การสวนสัตว์นะครับ ผู้อำนวยการของสวนสัตว์สงขลานะฮะ
ไม่ใช่ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์นะครับ คือหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ย
สัตวแพทย์ภูวดลนะครับ ได้ หนีกลับไปยังบ้านพักของตัวเองที่อยู่ในสวนสัตว์สงขลานี่แหละ
ค่ะนะครับแล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวตายในห้องนอนของลูกชาย
หลังจากมีการเขียนสั่งเสียอะไรต่างนานาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ทำให้ผู้ที่ก่อเหตุก็ยิงตัวตายไปแล้วนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายสุริยาผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์นะครับ
ได้พบว่าลูกเก้งเผือกพระชธาน ที่หายไปจากสวนสัตว์สงขลาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยจากการสอบสวนภายใน
พบว่าน่าจะถูกขโมยไปจากส่วนจัดแสดง แต่นายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาชี้แจงว่า
มันไม่ได้หายไปไหนนี่คือตัวที่ยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะไล่ให้อีกทีนึงแต่นี่คือตัวที่ยังอยู่ ตัวที่ยังที่ยังมีชีวิตอยู่
แต่เก้งเผือกเป็นอย่างนี้แหละ หน้าตาลักษณะแบบนี้หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ
ก็ตัวเท่าลูกเก้งทั่วไปเนี่ยแต่ว่าสีเขาสีสีขาวอะเรื่องของสีพันธุกรรมพันทางอะไรก็ว่าเดี๋ยวจะเล่าอีกทีนึง
ค่ะ นะแต่ทีเนี้ย พอผอสวนสัตว์สงขลาชี้แจงว่าลูกเก้งเผือกไม่ได้หายไปนะ
มีตัวที่หายไปตอนนี้มีอยู่สองตัวแต่ว่ามีตัวนึงเนี่ยหายเมื่อกุมภาพันธ์เนี่ย
มันถูกงูเหลือมกินมีรูปถ่ายหลักฐานยืนยันอะไรพวกนี้พิสูจน์ได้
นี่ไง นี่ฮะผ่าท้องงูเหลือมมาเนี่ย เจอลูกเก้งเป็นตัวเต็มเต็มเลย
แต่ ทางผอสุริยาเนี่ยผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ก็ได้มีคำสั่งโยกย้ายข้าราชการกับเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาออกจากพื้นที่ไว้ก่อนสามคน

ลักษณะคือมันต้องมีการสอบสวนให้สิ้นสงสัยก่อน

คนนี้นะครับก็คือนายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์ที่เป็นผู้มนุยการสวนสัตว์สงขลา
นายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะ หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์

แล้วก็นายอุทัยภูญรัตน์หัวหน้าโภชนาการสัตว์รักษาการหัวหน้าฝ่ายบำรุงสัตว์

เช้าเมื่อวานนี้ ผู้อำนวยการสุริยาผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์
ก็ไปที่สวนสัตว์สงขลา

ไปถึงก็เรียกนายเฉลิมวุฒิผอสวนสัตว์สงขลากับนายสัตวแพทย์ภูวดลเนี่ยมาสอบถามเรื่องนี้

แต่มีคำสั่งย้ายไปแล้วนะให้มีผลห้าตุลาคม

นี่คือภรรยาของ นายสัตวแพทย์ภูวดลที่ก่อเหตุนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเขารู้ข่าวเขาก็เขาก็ทำงานในสำนักงานด้วย
เขาก็ร้องห่มร้องไห้เนี่ยสภาพที่ยิงในพื้นที่อะ
คือตอนที่กำลังคุยกันอยู่สามคนเนี่ย
พยานบอกว่านายสัตวแพทย์ภูวดลบอกให้นายเฉลิมวุฒิผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาเนี่ย

บอกผมต้องการคุยกับผอสุริยาเป็นการส่วนตัว

ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาเขาออกมาจากห้องปุ๊บ
ก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะฮะคือคุยกันแป๊บเดียวฮะก็มีเสียงปืนดังขึ้น
คาดว่าอาจจะคุยกันแล้วไม่เข้าใจหรืออะไรอย่างไรนะครับ
นายสัตวแพทย์ภูวดลพอยิงนายสุริยาแล้วนะครับ
ก็เลยวิ่งกลับไปที่บ้านพักของตัวเอง ที่อยู่ในสวนสัตว์สงขลา ค่ะ
แล้วก็ยิงตัวตายนะฮะเพราะว่าเขาก็เป็นคนสงขลาทั้งคู่นะ
ความจริงนะผู้ก่อเหตุกับทางนายสุริยาแสงพงศ์นะ

แล้วก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันมานะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าพอคุยแล้วไม่เข้าใจอะไรกันยังไง
ก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ ค่ะ

วันนี้เราส่งทีมข่าวไปที่บ้านของพอสุริยาที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ก็เห็นว่ามีชาวบ้านเดินทางไปให้กำลังใจครอบครัวกันเยอะมากนะคะ

ที่ชนบุรีค่ะนี่ที่เห็นเสื้อสีขาวเนี่ยคือคุณแม่ของผอสุริยานะคะ
เมื่อวานเนี่ยคุณแม่ร้องไห้แบบถ้าน้ำตามันกลายเป็นสายเลือดได้มันคงออกมาเป็นเลือดแล้วค่ะ
วันนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่มีน้ำตาออกมาแต่คือดูสีหน้าก็รู้เลยว่าค่อนข้างล้านะคะ
เราได้คุยกับลูกชายของผอสุริยาอีกครั้งนะคะนายอัศเดชก็บอกว่า
ตอนนี้พ่อไม่อยู่แล้วล่ะทุกคนเข้าใจถึงความจริงก้อนนี้ละ
แต่เขาก็อยากจะฝากไปถึงเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ว่าอยากให้ปฏิบัติหน้าที่ให้ตรงตามที่คุณพ่อเขาเนี่ย
ตั้งใจที่จะเข้ามาบริหารตั้งใจที่จะเข้ามาทำงาน
ถามว่าปกติแล้วเนี่ยได้คุยกับพ่อเรื่องงานไหมเขาบอกก็ไม่ค่อยได้คุยหรอก
ได้ยินบางครั้งบางคราวบ้างที่พ่อบ่นว่าเหนื่อย
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพ่อดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์
ก็ไม่ได้มีอำนาจในการลงไปกำกับดูแลสวนสัตว์แต่ละแห่งในประเทศไทย
พอขึ้นรับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการเนี่ยพ่อตั้งปฏิฐานว่าอยากจะจัดการระบบทุกอย่างให้ดี
โดยเฉพาะสวนสัตว์สงขลาเพราะว่าเป็นพื้นที่บ้านเกิด

แล้วคุณพ่อก็เชื่ออย่างชัดเจนว่ามันมีขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าแฝงอยู่ด้วยจริง
เลยตั้งใจว่าอยากจะแก้ไขระบบของที่นี่ให้มันดีขึ้นก่อนที่จะต้องเกษียณไป
พ่อผมเนี่ยเขารับรู้มาตลอดถึงปัญหาภายในว่ามันมีอะไรมันมีกระบวนการอะไรที่แบบ มันอาจจะขัดต่อกฎหมายอะไรเงี้ยแต่คือตอนณตอนนั้นเขายังไม่มีบทบาทหรือว่าไม่ได้มีอำนาจในการที่จะมาตัดสินใจว่าจะไปสาปแช่งเขามันมันไม่ใช่ไงครอบครัวเขาก็เสียใจครอบครัวเราก็เสียใจมันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์เนี่ยแต่คือเราก็ต้องอยากให้แบบให้เรื่องนี้มัน

ล่าสุดเขายังไม่รับเงินเดือนเลยเขาบอกว่า เงินเดือนอันเนี้ย เอาไปตัดสูตรให้พนักงานทุกคนที่ไม่มีสูตรอยากให้ลูกน้องมีสูตรใส่ คือถ้าฟังจากการให้สัมภาษณ์ของลูกชายผอ.สุริยาตั้งแต่เมื่อวานวันที่ไปรับศพพ่อแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเขาก็พยายามที่จะทำความเข้าใจทั้งฝ่ายผู้ก่อเหตุด้วยอย่างที่บอกว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเขาก็บอกว่าคิดว่า ครับ

ได้คุยกับอดีตผู้ใต้บังคับบัญชานะครับได้คุยกับเพื่อนร่วมงานของนายสุริยานะครับทำให้ทราบว่านายสุริยาเนี่ยเป็นบุคคลที่ทุกคนเคารพรักมากทุกคนต่างบอกว่าหาคนที่ตั้งใจทำงานคนดีแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะว่านายสุริยาคือนักคิดนักพัฒนาเป็นคนที่ทำเพื่อสวนสัตว์อย่างแท้จริงนี่ฮะอย่างท่านนี้นะฮะผู้ช่วยผู้มนุยการสวนสัตว์
ก็บอกกับเรา บอกว่าผอสุริยาเนี่ยบอกกับชาวสวนสัตว์ทุกคนมาตลอด ว่าพวกเราเนี่ยนะ มีฐานะมีเงินใช้มีบ้านอยู่ ก็เพราะสัตว์ เพราะฉะนั้น พวกเราชาวสวนสัตว์ต้องรักและดูแลสัตว์ทุกตัวเป็นอย่างดีนะฮะ
นายอนุพงศ์ผู้ช่วยผู้ในการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวบอกว่านายสุริยากับเขาเนี่ยทำงานร่วมกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของนายสุริยาคือใช้ชีวิตอยู่ในสวนสัตว์ แล้วก็มักมีคำสอนดีๆให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาเสมอ
เป็นคนจริงจังในการทำงานอย่างตัวเขาเองเนี่ย เวลาทำงานอะไรแบบบกพร่องผิดพลาดยังเคยถูกต่อว่าบางทีก็รู้สึกน้อยใจถึงขั้นอยากลาออกมาแล้วก็มี
แต่เนี่ยฮะเขาก็เล่าไปก็ร้องไห้ไป ผมคิดว่า ถูกไหมครับ บางครั้งเคยคิดจะลาออกนะครับ
เพราะว่าท่านด่าผมมาก ด่าด่าด่าเรื่องการทำงาน จนแบบคิดเลยว่าทำไมถึงโดนอยู่คนเดียว
แต่ ลองมาผมก็นั่งคิดอยู่นานนะ กลับบ้านร้องไห้แต่ก็แต่ก็ใช้สติในการคิดนะครับว่า
ถ้าเขาไม่รักเรา เขาคงไม่ด่าเราให้เราได้ดี มาถึงวันนี้ อยากจะขอบคุณท่าน พูดไม่ออก
ไม่รู้จะพูดบรรยายไม่ถูกครับว่า ว่ามันยังไงแต่ในส่วนตัวแล้ว จากใจจริงคือพูดไม่ออกจริงๆ
ที่อยู่ในใจเนี่ยเพราะว่าเป็นสิ่งเป็นคุณงามความดีของท่านมากกว่านะครับเพราะว่า อ่า
ท่านสามารถสร้างโดยให้ทุกท่านเห็นว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันต่อยอดหรือมันพัฒนาองค์กรให้ไป
เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองได้นะครับทุกคนถึงได้ อ่า สรรเสริญท่านให้เป็น อ่า
ผู้บริหารต้นแบบในการพัฒนา ตรงนี้ครับ ท่านนี่เป็น หนึ่งต้นแบบที่ผมจะต้องเดินตาม
นะครับเพราะว่าความดีต่างที่ท่านมี
มีหัวหน้าฝ่ายบำรุงสัตว์ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชนบุรีนะครับนายศรีศักดิ์สุขชุ่ม
นี่เราก็ได้ไปคุยด้วยนะครับคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วย
คือคุยกันไม่เท่าไหร่แป๊บเดียวโอ้โห นายศรีศักดิ์นี่น้ำตาไหลออกมาทันทีนะฮะ
อืม นี่ครับ บอกว่านี่เป็นการสูญเสียที่ ครั้งใหญ่เลยอะ
ของบุคลากรในองค์การสวนสัตว์เนื่องจากพอสุริยาเป็นคนที่ทุ่มเทการทำงานเป็นอย่างมาก
คนดีแบบนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่า ใช่ แกช่วยคนแล้วก็เวลาทำงานเต็มที่นอกเวลางานก็อีกเรื่อง
เพื่อนๆที่อยู่ในสวนสัตว์เขาเขียวคุยกันเรื่องนี้ โอ้ ทุกคน
ไม่ไม่มีใครเกลียดแก
หาไม่มีแล้ว
ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่ก็มีเก้งเผือกนะฮะ วันนี้เราก็ได้ไปดูนะครับ ค่ะ
เก้งเผือกที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีอยู่ห้าตัว ก็แยกเลี้ยงไว้ตามจุดต่างๆนะฮะ เนี่ย
อย่างตัวนี้อายุประมาณสิบปีก็อยู่กับเก้งแดงสิบกว่าตัว
เก้งเผือกมีน้อยนะ คือทางหัวหน้าฝ่ายบำรุงสัตว์ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
บอกว่าเก้งเผือกมันก็เป็นเก้งที่เป็นยีนด้อยของเก้งอะไรประมาณอย่างนี้
ก็จริงเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมแหละค่ะเพราะว่าแก้งปกติก็คือจะเป็นสีแบบเนี้ย
สีน้ำตาลออกแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวที่ออกมาเผื่อก็คือมันมีความผิดปกติในเซลล์
ก็เลยออกมาขนตัวอะไรเนี่ยเป็นสีขาวหมดเลย บางครั้งมันก็ผสมพันธุ์กันเองนี่แหละ
แต่ก็มันก็ออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นเก้งเผือกหรือว่าเก้งแดงมันก็มีได้หมด
มันก็เก้งนี่แหละนะฮะก็มีนักท่องเที่ยววันนี้ถ้าดูจากพื้นที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวชนบุรี
วันนี้วันอาทิตย์นะฮะเขาก็มากันเยอะนะฮะพ่อแม่ลูกหลานนะครับ
แต่ว่าส่วนที่เป็นส่วนแสดงเก้งแล้วก็เก้งเผือกเนี่ยคนมาดูเยอะเลย
มาดูเยอะเพิ่มมากขึ้นเพราะบอกว่าได้ยินข่าวเรื่องของเก้งเผือก
ที่สวนสัตว์สงขลาแล้วผอสวนสัตว์เนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
นี่ฮะท่านผู้ชมครับส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ
สาราเอี่ยมสวัสดิ์วัดบ้านห้วยกรุจังหวัดชนบุรีนะครับ
นี่คือสถานที่เตรียมจัดพิธี น้ำหลวงอาบศพนะฮะแล้วก็สวดพระอภิธรรมศพของผอ.สุริยานะครับ
ก็มีสมาชิกชมรมชาวใต้ศรีราชาจังหวัดชนบุรีมาช่วยจัดเตรียมสถานที่นะครับ
เนื่องจากทางครอบครัวทางลูกชายเนี่ยเขาไปอยู่ที่สงขลาค่ะนะฮะ
ไปรอรับศพคุณพ่อจะกลับวันพรุ่งนี้นะครับ ได้คุยกับทางชมรมชาวใต้ศรีราชาเนี่ย
บอกว่าโอ้โหอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนที่หาดใหญ่สงขลา
บอกว่านายสุริยาถูกยิงทีแรกยังไม่เชื่อเป็นเรื่องจริง
เพราะนายสุริยาเนี่ยเป็นคนดีมีน้ำใจแม้จะเป็นคนโผงผาง
แต่ก็เป็นที่รักของคนรอบข้างก็พยายามเช็คข่าวกัน

คือที่เช็คเนี่ยเพื่อที่จะได้ยืนยันกับตัวเองได้ว่าเออคนละคนไม่ใช่หรอกไม่ใช่เรื่องจริง
สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องจริง อืม
หลายคนบอกยังทำใจไม่ได้นะครับ อย่างเช่นทุกวันนี้คิดถึงภาพเก่าๆเนี่ย
เปิดโทรศัพท์มือถือดูภาพเก่าที่เคยอยู่ร่วมกันมา
ก็น้ำตาไหลนะฮะน้ำตาไหลออกมาทันทีนี่ครับ
มันไม่สามารถเรียกอะไรกลับคืนมาได้ ถึงแม้ว่าท่านจะมาคิดได้
ฆ่าตัวตายตามก็ตาม มันมันแลกอะไรกลับคืนมาไม่ได้
ท่านเป็นคนรักพวกพ้องรักลูกน้องแต่ว่าท่านจะปันตรงตรงพูดตรงตรง
ท่านคนพูดตรงตรง คือถ้าผิดว่าผิดไม่มีอ้อมค้อม
คือจะว่าก็ว่ากันตรงเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ท่านเป็นคนที่
คิดอะไรพัฒนาตลอดเวลา ท่านจะเป็นตัวอย่างในเรื่องของการ

ท่านเป็นคนดีมากนะครับเราอยากให้เอาเอาแบบอย่างที่ท่านปฏิบัติ
ตนต่อสังคมช่วยเหลือประเทศชาติ ท่านทำดีมาตลอดเลยครับ
จะมีแต่คนทำไมต้องคิดร้ายกับท่านอย่างนี้ครับ

สำหรับกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมศพแล้วก็พระราชทานเพลิงศพของนายสุริยา
เวลาสิบหกนาฬิกา จะมีพิธีพระชธานน้ำหลวงอาบศพนะครับ
และจะสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากนั้นจะมีพิธีพระทานเพลิงศพ
วันที่สิบสี่ตุลาคมเวลาสิบหกนาฬิกาครับ
พอเราเข้าไปดูในพื้นที่ของโลกโซเชียลนะคะ

โพสต์ถึงพ่อโพสต์แสดงความอาลัยจากลูกของพอสุริยา

เป็นทวิตเตอร์ของลูกสาวค่ะ

พ่อบอกว่าเย็นนี้พ่อจะกลับบ้าน
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหนูไปรับเอง
แล้วก็มีการพูดทำนองตัดเพาะนะคะว่า

คนที่ยิงพ่อเนี่ยมีโอกาสได้ร่ำลาครอบครัว
แต่พ่อไม่มีโอกาสได้ร่ำลาใครเลย

พ่อมารับตำแหน่งตั้งแต่เดือนสิงหาคม
เคยบอกว่าอยากจะมาพัฒนาสวนสัตว์ทั่วประเทศให้ดีเหมือนเดิม
แต่พ่อยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลย
พ่อเป็นคนรักสวนสัตว์มาก
จำได้ว่าตอนเด็กพ่อทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด
ต้องบอกให้พ่อเลือกเคยบอกให้พ่อเลือกด้วยซ้ำว่า
ระหว่างลูกกับงานเลือกอะไร

พ่อเป็นนักคิดนักพัฒนา
ไม่เคยคิดเลยว่าพ่อจะต้องมาตายเพราะสวนสัตว์ที่พ่อรัก

นายอัศเดชก็มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นภาพตราสัญลักษณ์องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย

ให้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนะ
พวกเราชาวสวนสัตว์ช่วยกันปฏิรูปยืนหยัดรักกันอย่างที่พ่ออยากให้เป็น
ผิดยอมรับในการกระทำไม่ฆ่าน้องฟ้องนายแทงหลังขายเพื่อน
ต้องนับถือพี่น้องอาวุโสและระลึกไว้ว่าสัตว์ทุกตัวคือเจ้านายของเรา
เราจะต้องเข้มแข็งและสู้ไปด้วยกัน
ปิดท้ายนะคะเป็นข้อความของภรรยาค่ะ
นางอรสานะคะก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
เป็นภาพตราสัญลักษณ์องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเหมือนกัน
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าเสียใจที่สุดในชีวิตแต่ก็ภูมิใจในตัวพ่อ
ถึงพ่อจะทำได้ไม่ได้อย่างที่ฝัน สู่สุขตินะ
พ่อพระของครอบครัวรักและคิดถึงพ่อตลอดเวลา
ก็คงหมายถึงจะทำได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับส่วนผู้ที่ก่อเหตุนะครับเขาก็ยิงตัวตายนะฮะ

วันนี้ที่วัดบ้านพร้าวอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลานะครับ

ที่นี่ฮะญาติญาติก็มีพิธีรดน้ำศพนายสัตวแพทย์ภูวดลนะครับ
บรรยากาศก็แน่นอนแล้วครับก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ

แม้ว่าผู้ที่เสียชีวิตจะเป็นผู้ที่ก่อเหตุ
ไปยิงอีกคนนึงเขาเสียชีวิตมาก่อนนะครับ
ญาติพี่น้องเพื่อนของนายสัตวแพทย์ภูวดล

พี่ชายของนายสัตวแพทย์ภูวดลบอกว่า
ทางน้องชายเนี่ยโทรมาหาเมื่อวันที่สองตุลาคม
ก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องถูกย้ายนะฮะ
ตอนนั้นก็บอกน้องไปว่าเออไม่เป็นไรหรอก
ย้ายไปที่อื่นสักพักเดี๋ยวก็อาจจะได้ย้ายกลับมา
อาชีพราชการการถูกย้ายก็อย่างนี้นี่แหละ
ก็เป็นเรื่องปกตินี่คือพี่ชายนะฮะ
จากนั้นวันเสาร์ที่สามตุลาคมประมาณเก้าโมงเช้า
นี่ฮะนี่คือน้องชายนายสัตวแพทย์ภูวดล
พี่ชายบอกโทรไปหาตอนเก้าโมงนะครับ
ผิดอะไรก็ต้องโดนย้ายไปแต่ต้องโดนย้ายไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาก็เหมือนกับบ่นนะฮะสุดท้าย
พอวางสายคุยจากการคุยกันนะครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าน้องชายเนี่ย
ไปยิงเขาเสียชีวิตแล้วก็ยิงตัวตายแล้ว
องค์กรมันก็เป็นเรื่องปกติ ก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็จากไปสักพักแล้วก็ค่อยกลับมา เพราะว่าไม่ใช่ไม่เคย
พอได้ยินว่ามันเป็นเรื่องการเมืองภายในอะไรต่างนานาต้นสังกัดเองเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ
นายชวลิตชูขจรประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ลงพื้นที่เลยนะคะ

กันเป็นภายในแล้วก็เรียกพนักงานในสวนสัตว์สงขลาร่วมประชุมด้วย
คุยกันอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้ค่ะ
ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นจนนำไปสู่ความรุนแรงและความสูญเสียเนี่ย
นายชวลิตบอกว่าน่าจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
เป็นความเข้าใจผิดในเรื่องคำสั่งย้าย
ฝ่ายคนก่อเหตุน่าจะเข้าใจว่าถูกย้ายขาด
ทั้งที่ความจริงเนี่ยเป็นแค่การย้ายชั่วคราว
แต่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่บานปลายจนนำไปสู่ความสูญเสียนะคะ
ทีนี้สิ่งที่ต้องมาขยายผลและตามกันต่อคือประเด็นเรื่องของเก้งเผือก
สรุปแล้วหายจริงไหมมีตัวไหนยังอยู่บ้าง
จริงหรือเปล่าแล้วมันมีเรื่องของขบวนการค้าสัตว์ป่าลักลอบค้าอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่า
เอาไปดูกันหน่อยนะคะเก้งเผือกที่หายไปเนี่ยสองตัว
ชื่อภูมิกับภาค ภูมิเนี่ยเป็นเก้งเผือกเพศผู้อายุสามเดือนนะคะ
หายไปตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ภูมินี่แหละคือต้นเหตุที่ทำให้ผอสุริยาต้องลงมาติดตามเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
โดยมองว่ามันเป็นเรื่องของขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าหรือเปล่าเพราะว่ามันหายไป
เบื้องต้นจากการตรวจสอบของประธานกรรมการเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นเพราะว่าเป็นเก้งแต่ไม่ยืนยันนะว่าเป็นเก้งเผือกหรือเปล่า
คือมีคนไปพบกระดูกซากกระดูกของเก้งแล้วเขาเอาไปตรวจสอบแล้วส่งไปตรวจสอบตอนนี้รอผลอยู่
แต่ว่าบางกระแสข่าวก็บอกว่าผลมันออกมาแล้วมันบอกว่า กระดูกที่เจอเนี่ยมันเป็นเก้งเผือกสายพันธุ์ธรรมดา
ไม่ใช่สายพันธุ์พระราชทาน ที่หายไป ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ย มันใช่หรือไม่ใช่อย่างไร ค่ะ อืม

ไม่รู้ว่าใช่เจ้าภูมิที่หายไปเมื่อกุมภาพันธ์หรือเปล่า
ซากกระดูกตรงเนี้ยที่ว่าเก้งภูมิหายไปตั้งแต่กุมภาพันธ์เนี่ย
นี่ไงไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแหละเอาเป็นว่ามันเจอกระดูกมันเนี่ยเป็นซากอยู่เนี่ย
ไปนอนตายเองหรือจะอะไรก็ไม่รู้แต่เขาตรวจกระดูกแล้วอ้าวนี่มันเก้งสายพันธุ์ธรรมดา
ไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกับภูมิที่หายตัวไป
แต่ประธานบอร์ดองค์การสวนสัตว์บอกว่าผลมันยังไม่ออก

ส่วนเจ้าเก้งเผือกภาควัยเก้าเดือนอันนี้คือตัวที่เราให้ดูรูปก่อนหน้านี้ที่ว่ามีหลักฐานชัดเจนมีภาพถ่ายชัดเจนว่ามันถูกงูเหลือมรัดแล้วก็กินจนตาย
หลักฐานที่ว่าก็คือนี่ค่ะผ่าท้องงูเหลือมออกมาก็เจอเจ้าภาคนอนตายอยู่ในท้องเลยนะคะ
เก้งภูมิหายไปเอาอยู่ดีเก้งภาคหายอีก
ใช่ แล้วก็พอไปตรวจสอบก็เจอเนี่ยถูกงูเหลือมกินอยู่ที่โพรงหินเทียมในกรง เรื่องนี้ประธานบอกว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ
ไม่ยอมรายงานข้อเท็จจริงเลยต้องมีการตรวจสอบเพราะว่ากลายเป็นว่าเก้งหายสองตัว
ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ยังคงมีชีวิตอยู่ก็คือเก้งเผือกมูมูนะคะ
สุขภาพยังแข็งแรงดีเจ้าตัวนี้แหละค่ะนี่คือเก้งเผือกมูมูเป็นเพศผู้เหมือนกัน
นายชาวลิตยังบอกด้วยนะคะว่าไอ้เรื่องคำสั่งย้ายเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เนี่ย
ไม่ได้ถือว่าเป็นการย้ายที่ผิดปกตินะเป็นการย้ายตามปกติค่ะ
โดยเฉพาะนายภูวดลคนเกาะเหตุนายสัตวแพทย์ภูวดลเนี่ยนะ
คือเขาเนี่ยตำแหน่งเขาคือหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์ใช่ไหมคะ
ถือเป็นหัวหน้าที่ดูแลสัตว์โดยตรงแล้วก็ทำหน้าที่ชนะสูตรด้วย
ก็เลยต้องย้ายออกไปก่อนเพื่อไม่ให้เกิดการเคลือบแคลงใจ
เหมือนที่เวลาเราจะเห็นในหลายข่าวถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่อะไรที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
เขาก็อะย้ายออกไปชั่วคราวก่อนรอให้ข้อสงสัยหรือว่าอะไรต่างเนี่ยมันคลายก่อนค่อยกลับมา
ให้สังคมเนี่ย มั่นใจว่าไม่มีการรูปหน้าปัดจมูก
ซึ่งโดยระเบียบเนี่ยมันก็สามารถที่จะย้ายออกไปก่อนได้
ไม่ใช่ว่าย้ายขาดนะฮะเป็นการย้ายออกไปชั่วคราวในระหว่างที่มีการตรวจสอบ
เพราะไม่งั้นถ้าเจ้าหน้าที่สอบสวนมาแล้วมาพบเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนได้เสีย
เขาแน่นอนสังคมก็จะมองว่าปกป้องกัน ท่านก็เลยขยับออกไปก่อน
แต่การสื่อสารว่าขยับออกไปก่อนเนี่ยปรากฏว่าอาจจะน้อยไปหน่อย
ก็ต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นเรื่องของการที่ถูกงูกิน
แต่ว่าเป็นความบกพร่องของทางเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ยที่ไม่ได้รายงาน
นี่มันก็เลยทำให้เกิดการสับสนว่าระหว่างตัวแรกกับตัวที่สองเนี่ย
มีการขโมยต่อเนื่อง ซึ่งเอาเข้าจริงไม่ได้เป็นอย่างที่
เกิดกระแสข่าวพบว่าเป็นเก้งแต่ว่าไอ้ที่จะมาถึงขนาดทราบว่าเป็นเก้งเผือกหรือไม่เนี่ย

ตรงเนี้ย ไปถึงแต่ว่ามันต้องใช้กระบวนการตรวจสอบที่ลงลึกกว่านี้ นายชวลิตก็บอกนะคะว่าเดี๋ยววันอังคารที่หกตุลาคมเนี้ย
บอร์ดองค์การสวนสัตว์จะประชุมสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง ครับ
นายชุลิศเนี่ยลงพื้นที่ไปดูส่วนแสดงเก้งแล้วก็จุดที่พบซากเก้งเผือกด้วยนะคะ
ก็สอบถามนายอุทัยภูญวัฒน์รักษาการหัวหน้าฝ่ายบำรุงสัตว์ ก็รู้มาว่าซากของเก้งเผือก
เจ้าภาคที่ถูกงูเหลือมกินเนี่ยตอนนี้แช่อยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ค่ะ
ซากสัตว์เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์นะครับต้องต้องให้เจ้าที่พาไปดู
โรงพยาบาลโรงพยาบาลสัตว์อยู่
ทำไมปล่อยให้งูเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ย คือ อ่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ
พอแล้วก็มาใช้เราใช้ ตะข่ายนะครับ ทับอีกที
อันนี้เป็นอำนาจของท่านผู้อำนวยการที่จะไปแจ้งความ อันนี้มันไม่ใช่กรณี อันนี้ไม่ใช่กรณี ถูกขโมย
วันนี้เนี่ยนายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลายังเดินทางมาทำงานตามปกตินะคะ
แต่ว่าก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวในสวนสัตว์สงขลาตามปกติ
ส่วนพนักงานเนี่ยก็ยังคงเสียขวัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะแต่ก็ยังคงปฏิบัติการให้บริการนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี
นายเฉลิมวุฒินี่เสื้อลายลายข้างหลังเนี่ยฮะ

เพราะว่าคำสั่งย้ายเนี่ยคือจะมีผลห้าตุลาคม

ครับเท่ากับว่าเรื่องของเก้งที่หายไปเนี่ยตัวหนึ่งก็คือมีกระดูกแต่ยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า

เป็นเก้งแน่แต่จะเป็นเก้งเผือกสายพันธทานหรือเปล่า

อีกตัวนึงเนี่ยคือเจอแหละว่างูเหลือมเนี่ยมันกินไป

ซากก็ยังอยู่แต่ไม่มีการรายงาน

ไม่มีการรายงานตามขั้นตอนว่าเออมันเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะแล้วก็จำนวนเก้งมันหายไปจากสวนสัตว์สงขลาอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วงูมันเข้าไปได้ยังไงอะไรอันนี้ก็ต้องมีการรายงานมีการตอบคำถามต่างกันนะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าที่บางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วมันมีสายพันธุ์ด้วยเหรอมันต่างกันยังไงคือต้องบอกว่าครอบครัวเก้งเผือกพระราชทานสวนสัตว์สงขลาเนี่ยมีสามรุ่น
รุ่นแรกเนี่ยชื่อเจ้าเทียนนะคะเป็นลูกของเจ้าเพชร
ซึ่งเจ้าเพชรเนี่ยเป็นเก้งเผือกที่ชาวบ้านจังหวัดตาก
นำไปถวายให้กับสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินี
นี้แล้วครับแล้วก็รุ่นที่สองก็คือเจ้ามูมูเมื่อกี้นี่ที่เราให้ดูภาพว่ามันยังมีชีวิตอยู่
มูมูเนี่ยคือรุ่นที่สองซึ่งรุ่นที่สามก็คือเจ้าภูมิกับเจ้าภาค
ที่ตัวหนึ่งหายตัวไปยังไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนหรือว่าเป็นกระดูกไปแล้ว
ส่วนอีกตัวก็คือตายอยู่ในท้องงูเหลือมเจ้าภูมิกับเจ้าผ้าก็เป็นลูกของเจ้ามูมูเนี่ยแหละค่ะ
คือเก้งเผือกสายพันธุ์พระทานเนี่ยมีในทุกแทบจะทุกสวนสัตว์ของประเทศไทย
แต่ว่าที่สวนสัตว์สงขลาเนี่ยเขามีมาสี่นะแต่ตอนนี้เหลือหนึ่ง
ใช่ค่ะ นะเหลือหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
โอ้โหดูสิน่ารักเชีย คือเขาบอกว่าลักษณะพิเศษคือมันจะขาวทั้งตัวใช่ไหมคะ
มูกเป็นสีชมพูแล้วก็ตาเนี่ยจะเป็นสีแดง
เพราะส่วนใหญ่เก้งตาจะสีดำครับอืม
ส่วนเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับทางคดีเนี่ยเอาละ
ถ้าเป็นเรื่องของการยิงกันเสียชีวิต
คนก่อเหตุก็ยิงตัวตายไปแล้ว
แต่เรื่องของขบวนการค้าสัตว์ป่า
เอาสัตว์จากสวนสัตว์เอาออกไปค้าไปขาย
หรือว่าความผิดปกติเรื่องของเก้งเนี่ยนะครับ
นี่คือพลตรวจโทรณสินผู้สาระ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้ารับผิดชอบพื้นที่จังหวัดสงขลาด้วย
ท่านบอกว่าสาเหตุเรื่องการถูกยิงเนี่ย
มันก็อาจจะเป็นเรื่องของการสั่งย้ายเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลา
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
ลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระชธานหายไป
จากนี้ไปตำรวจก็จะไปตรวจสอบต่อนะครับ
เกี่ยวกับกรณีของเก้งในสวนสัตว์สงขลา

ตกลงแล้วที่มีอยู่เท่าไหร่หายไปเท่าไหร่
แล้วหายไปแบบผิดปกติเนี่ยมีไหม
มีขบวนการค้าสัตว์ป่าโดยเฉพาะสัตว์สงวนเนี่ย

เรื่องนี้นะฮะทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าบอกว่า

ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
ตอนนี้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากทางบุคคลใกล้ชิด
แล้วก็พยานแวดล้อมต่างแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่านายสัตวแพทย์ภูวดลเนี่ย
ไม่พอใจที่นายสุริยามีคำสั่งย้ายโดยบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความผิด
เคยตัดเพาะทำนองว่าทำไมไม่สอบสวนแล้วก็สั่งย้ายคนอื่นที่เขารับผิดชอบโดยตรง
ตัวเองก็เป็นแค่หมอที่คอยดูแลสัตว์เวลาเจ็บป่วย
แล้วก็ดูแลสุขภาพทั่วไปของสัตว์เท่านั้นแล้วมาสั่งย้ายเขาทำไมประมาณอย่างนี้
แต่ว่าโดยสายงานโดยตรงของการบังคับบัญชาเนี่ยเขาบอกว่านายสัตวแพทย์ภูวดลก็ถือว่าเป็นผู้ดูแลสัตว์
คุณต้องรายงานจำนวนประชากรสัตว์เจ็บป่วยตายหายไปอะไรแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้รายงาน
แนวทางการสอบสวนนะครับชุดสืบสวนของจังหวัดสงขลานะครับตำรวจจะไปสอบสวนเรื่องลูกเก้งพระราชทานหายไป
มันตายแต่ตัวนี้มันหายไปได้ยังไงแล้วมาเจอซาก แล้วมันใช่ซากเก้งตัวเดียวกันหรือเปล่า
แล้วมันมีซากเก้งตัวอื่นมีซากตัวนี้ถ้าเป็นเก้งตัวอื่น

แล้วมันตายได้ยังไงอีกคือมันมีหลายคำถามที่ต้องตอบ
มันตายแบบนอมินีหรือเปล่านี่นะฮะ
เนี่ยแล้วอีกอย่างนะฮะตำรวจบอกว่าทำไมไม่แจ้งตำรวจตั้งแต่
ตอนที่รู้ว่าลูกเก้งเนี่ยหายไปตั้งแต่ตัวแรก

มาพบซากโครงกระดูกตอนพบซากโครงกระดูกเขายังไม่แจ้งนะ
มารู้กันตอนหลังส่วนเรื่องของอีกตัวหนึ่งที่ถูกงูเหลือมกิน
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์เลื้อยคลานก็บอกว่า
พฤติกรรมของสัตว์เนี่ยเวลากินตัวอะไรเข้าไปเนี่ย
ปกติแล้วเนี่ยมันจะยังไม่เลื้อย
มันจะเลื้อยไม่ได้มันจะอยู่นิ่งเลยค่ะ
งูเหลือมมันต้องโอ้โหกว่ามันจะต้องรอให้ย่อยก่อนอะ

ซึ่งก็ต้องไปตรวจสอบอีกว่าไอ้งูที่ผ่าท้องมาแล้วเจอซากเก้งเนี่ย
นี่ใช่เก้งเผือกสายพระราชทานไหม
และจำนวนประชากรเก้งในสวนสัตว์สงขลาเนี่ย

แล้วถ้ามันหายไปแบบหายไปสองตัวแล้วตรวจมาแล้ว
ไอ้ที่มันเป็นซากตัวหนึ่งกับในท้องงูเหลือมตัวหนึ่ง

ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ตำรวจภูทรภาคเก้า
แล้วก็ตำรวจสงขาจะไปขยายผลตรวจสอบต่อไป
แล้วก็จะขยายไปต่อว่ามันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ
ขบวนการค้าสัตว์ป่าหรือว่าค้าสัตว์ป่าสงวนหรือเปล่า